แต่ข่าวนี้เนี่ยดูแล้วยิ้มไม่ออกเท่าไหร่
คิดดูสิกระบะชนกับกระบะ
แล้วกระบะคันที่โดนชนนะด้านหลังมีอยู่สี่
สุดท้ายตายหนึ่งเจ็บสาม
เฮ้ยตายหนึ่งศพเจ็บสามศพเลย
ไปนั่งหลังกระบะ คนเลยเหรอ ตายหนึ่งเจ็บสามตัว นี่ ขนวัวมา โอ้
กำลังจะเอาวัวไปตลาดนัดไปตลาดนัดโคกระบือ

ใช่นี่ที่ถนนแจ้งสนิทร้อยเอ็ดมหาสารคาม
ก่อนจะถึงไฟแดงบ้านโศกเชือก
อยู่ที่ศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด
เกิดขึ้นเมื่อวานสักประมาณช่วงตีห้าคุณผู้ชม
ทีนี้พอไปตรวจสอบดูก็เจอเป็นกระบะมิซูสีบรอน
ตกลงไปในทุ่งนาข้างทางเป็นกระบะติดคอกใช่ไหม
สภาพรถพังเสียหายหมดเลยแล้วที่นอนอยู่นั่นน่ะ

ใช่ โอ้โหนี่ไงไอ้ตัวตัวนี้น่าจะตายแล้วอะ
คือคือฝั่งกระบะสีบรอนเนี่ยเป็นกระบะที่ไปชน
ส่วนกระบะสีขาวติดคอกเป็นกระบะที่ถูกพุ่งชน
ท้ายรถกระบะก็เจอวัวสี่ตัวเนี่ยค่ะเจ็บสามตายหนึ่ง
เจ้าของก็ต้องเร่งเคลื่อนย้ายวัวออกจากรถ

เบื้องต้นรู้ว่ากระบะสีบอลคันที่ชนเนี่ยนะ
ขับมาจากตัวเมืองร้อยเอ็ดจะไปมหาสารคาม
ก็ขับตามหลังกระบะขนวัวคันสีขาว
เพราะว่ากระบะขนวัวเนี่ยเขาจะไปตลาดนัดโคกระบือ
ปรากฏว่ามาถึงจุดที่เกิดเหตุ
กระบะคันสีบอลขับลงเนิน
ลงเนินแล้วชนท้ายกระบะขนวัวเลย
รถก็เสียหลักพุ่งตกข้างทางไปทั้งสองคันค่ะ
ตำรวจก็จะเรียกคนขับกระบะทั้งคู่
ก็ต้องชดใช้เรื่องค่าเสียหายไม่ว่าจะเป็นค่าซ่อมรถ

ฆ่าวัวนี่สิเสียดายอะ